รับน้องของเจ้าภาพจริงแล้วเนี่ยนักกีฬาหลายประเภทน่าจะเคยเจอแล้วครับโบ้
เพราะว่าบางคนก็เป็นนักกีฬาที่เขาไม่ได้จำกัดอายุเขาก็แข่งหลายสมัย
แต่ว่านักบอลไทยเนี่ยเต็มที่ก็เคยเจอครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สอง
อย่างพวกยิมวรชิตที่เคยเล่นสมัยที่แล้วนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเจอเจ้าภาพเล่นแบบนี้ไป

ไม่ใช่แค่ว่าที่ฟิลิปปินส์เท่านั้นนะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน
อย่างมาเลเซียเองก็เคยมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้านับจากวันนี้ก็เหลืออีกประมาณสักหกวันนะครับ

แต่ฟุตบอลเนี่ยตามธรรมเนียมเริ่มก่อนอยู่แล้ว
ใช่คือปัญหาเนี่ยมันก็คือว่าลงเครื่องไปเนี่ย
แต่ว่าติดปัญหาคือต้องไปทำเรื่อง
คราวนี้ ใช้เวลาทำอาจจะนานไปหน่อย
จริงน่าจะมีการประสานจากไทยไปก่อนแล้ว
ถ้าเป็นบางที่ที่เป็นแบบแต่เราก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบนะครับ
อย่างที่เราเคยไปตามสถานที่ต่างเนี่ยส่วนใหญ่บัตรพวกนี้มันควรจะติดตัวเราไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ถึงสนามบินก่อนถึงเนี่ยควรจะมีติดห้อยคอไปด้วย

ก็ต้องบอกว่าเจอปัญหาในเรื่องของตั้งแต่จราจรก่อนเลย

ก็ไม่สามารถที่จะไปซ้อมตามโปรแกรมที่กำหนดไว้
ก็ต้องมาซ้อมเพียงได้แค่ยืดเส้นยืดสายบริเวณที่โรงแรมเท่านั้น

แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของที่พัก
เจ้าภาพได้มีการต่อรองให้ทีมชาติไทยพักห้องนอนห้องละสามคน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ไทยจะต้องเร่งดำเนินการเรื่องนี้
เพื่อให้นักเตะได้นอนห้องละสองคน
บางทีสามคนเนี่ยมันอาจจะกว่าแต่ละคนจะได้นอนเนี่ยมันก็อาจจะ ลำบากนิดนึง
มันมีเรื่องความเป็นส่วนตัวไม่ใช่แค่อยู่ดีไปถึงปุ๊บแล้วก็
หัวถึงหมอนก็นอนได้เลยเพราะมันต้องมีอาบน้ำอาบท่า
โอ้กว่าจะแล้วเช้ามาเนี่ยสมมุติจะไปซ้อมไปแข่งเนี่ยโอ้โหห้องน้ำห้องเดียวอยู่กันสามคน

นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีมอื่นก็โดนปัญหาเรื่องนี้กันต้องบอกว่า
อย่างที่บอกว่าทั่วหน้าเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ทีมชาติเมียนมานะครับ
ก็เดินทางวันเดียวกับทีมชาติไทยเหมือนกันแล้วก็เจอปัญหารถรับส่งเนี่ย
ไม่มารับตามเวลาที่กำหนดก็คือต้องรอกว่าสองชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าภาพเนี่ยจะจัดรถจัดรถสองแถวติดแอร์นะครับมารับ
ทำให้เวลิซ่าโปป๊อปกุญสือของทีมเนี่ยถึงก็ต้องบอกว่า
มองค้อนกันเลยทีเดียวกับการจัดการของเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะครับ
รถก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ติดปัญหาถ้ามาตรงเวลานะ
ผมว่านักกีฬาเขาก็เข้าใจกันอยู่แล้วแต่เรื่องของการประสานงานในโปรปอปเนี่ย
นี่อดีตกุญซือถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเคยมาทำทีมในไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ นะครับขณะที่ติมอร์เลสเต้นะครับก็เจอปัญหารถบัสไม่มารับเช่นกันนะครับ
โดยทีมเนี่ยเดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงตีห้าเมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับ
ก่อนที่จะเดินทางออกจากสนามบินเนี่ยก็เกือบเจ็ดโมงครึ่งนะครับ

โอ้โหทำให้นักกีฬาต้องหาที่นอนรอกันเลยเนี่ยอย่างที่เห็นตามภาพนะครับ
นอกจากนี้กัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเจอหนักสุดครับพี่เจ
ก็เดินทางมาถึงตีสี่ครึ่งเมื่อวานนะครับต้องรอนานกว่าจะเข้าโรงแรมได้
กว่าจะเข้าโรงแรมได้คือ สิบเจ็ด นาฬิกา

แล้วก็ต้องยกเลิกการฝึกซ้อมกันไปเลยนะครับสำหรับทีมชาติกัมพูชานะครับ
เท่านั้นยังไม่พอพี่เจ นะครับเมื่อวานนี้มีภาพออกมาว่าที่สนามบิซ่าเมโมเรียลสังเวียนหลักของฟุตบอลชายซีเกมหนนี้ ครับ
ปิดสนามไม่ให้ใครเข้าไปนะครับอีกทั้งยังมีน้ำขังบริเวณชั้นสอง
ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจะเสร็จทันในวันพรุ่งนี้หรือไม่
เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นกำหนดการแข่งขันในวันแรกนะครับ
โอ้โหเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
คุณวิรวิทย์นะฮะกับคุณหนึ่งฮะคุณหนึ่งคุณคุณนัทธนนท์ใช่ไหม
ก็ไปที่ฟิลิปปินส์เขาบอกถึงแล้วแต่ปัญหาเนี่ยคือว่าส่งภาพสนามซ้อมมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ต่างจากสนามแข่งเลยนะคือเราเข้าใจอารมณ์สนามซ้อมเนี่ย
อาจจะไม่เสร็จอะไรก็ว่ากันได้แต่ว่าสนามแข่งเนี่ยมันไม่ควรมีภาพแบบนี้ออกมานะครับ ครับแล้วก็วันนี้นะครับเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับมีงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่สามสิบนะครับที่จะเจอเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งก็มีอากิระนิชิโนกุญสือของทีมชาติไทยร่วมแถลงข่าวความพร้อมนะครับ
ก็ทางนิชิโนเองเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่มาถึงฟิลิปปินส์คืนแรกนะครับ
เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ
จากสนามซ้อมที่ค่อนข้างไกลแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยกว่าสองชั่วโมงครับพี่เจ
นะครับก็ยังมีเรื่องอาหารที่ไม่ค่อยถูกปากนักกีฬานะครับ
แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างนะครับ
ได้ถูกเรียกเข้ามาทดแทนทางเอกณิตปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

สุดท้ายก็ลงทะเบียนนะครับส่งรายชื่อได้ครบยี่สิบคนนะครับ

ส่วนเรื่องของสปลาวนะครับมีมาฝากกันหน่อย
เพราะว่ามีแบรนด์เสื้อผ้าของไทยได้มีโอกาสไปทำธุรกิจอีกหนึ่งชาติแล้ว
นั่นก็คือแกรนสปอร์ตแสดงความยินดีกันหน่อย
เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับรวมใน สี่ ปี
แล้วก็มีการเปิดตัวชุดแข่งขันที่เราเห็นกันนี่แหละครับของทีมชาติสปลาว
ซึ่งก็จะเริ่มใช้รายการแรกนะครับในการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์เลยครับ
ร่วมกับอินโดนีเซียบูไนสิงคโปร์แล้วก็สปปลาวแล้วก็เวียดนามนะครับ
โดยทีมชาติไทยจะประเดิมสนามในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เจอกับอินโดนีเซีย

และนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอเวียดนามนะครับ นะครับ